อย่าดูข่าวเช้าหัวเขียวตอนนี้นะปิดตาได้ยิ่งดีเลย
เพราะมีคนคนหนึ่งไปซื้อกล้องกล้องดิจิทัลเป็นกล้องเก่า

คุ้นไหมคุณผู้ชมฮะคนที่ยืนตรงกลางเลยนะ
ขอแบบเต็มเลยได้ไหมไม่มีพวกเราเอาภาพนี้แบบเต็มเลย

นี่ไงล่ะ ใครครับพี่เบิร์ตครับ อ๋อ
ไม่รู้จักนะที่นั่งป้าเสื้อแดงอะ ป้าเสื้อแดงไม่รู้จัก
ไม่ใช่ป้าเสื้อแดง พี่น้ำแข็งรู้ไหม

เมมูลี่การ์ดมันเสียบไปกับกล้องมือสองอย่างนี้นะ

อันนี้ก็ดูนาฬิกาเก่าไปนะ